ตัวนี้มันได้ฉายานามนะจากชาวบ้านว่าเจ้าสิบล้อ
แล้วเจ้าสิบล้อเนี่ยมันก็ดุสมชื่อมันเลยล่ะค่ะ
ล่าสุดเนี่ยทำร้ายชาวบ้านชาวสวนอะ

เหตุการณ์นี้นะคะทางด้านของนายอำเภอท่าตะเกียบ
ที่จังหวัดฉะเชิงเซาค่ะนายสุนทรโภคา

ชาวบ้านในตำบลท่าตะเกียบเนี่ยบอกมีช้างป่าไปทำร้าย

ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองฝ่ายอศ.

ปรากฏไปถึงโอ้โหน่ากลัวมากเนี่ย

นายประสงค์สุขี้เหล็กค่ะอายุแปดสิบปี
ห่างไปสักหนึ่งกิโลไปเจอศพที่สอง
ชื่อนางวารินเทียมแสงจันทร์อายุหกสิบหกปี

แล้วก็อีกคนนึงบาดเจ็บสาหัสด้วย
คือนายคำพองอายุหกสิบห้าปี
ซึ่งเป็นสามีของนางวารินนะคะ

ญาติพี่น้องร้องไห้กันระงมเลยนะคะ
ทางด้านผู้ใหญ่บ้านนายสมบูรณ์แซ่โกค่ะ
บอกแบบนี้ว่าเช้าเนี่ยช่วงเช้าของวันนี้เนี่ยช้างป่าสีดอขนาดใหญ่

มันเข้าไปทำร้ายไปเหยียบไปกระทืบชาวบ้านจนตาย
นางวารินคนตายกับสามีกำลังกรีดยางอยู่
โดยสองสามีภรรยาเนี่ยเอาจริง
เขาก็รู้อยู่แล้วว่าสิบล้อมันชอบมาป้วนเปี้ยน
ก็เลยไม่ไปกรีดยางตอนกลางคืน
แต่เปลี่ยนมาเป็นตอนกลางวันแทน
แต่กลายเป็นว่าก็ยังถูกช้างทำร้ายอยู่ดีนะคะ
ส่วนหลานชายของนางวารินคนตายนะคะ

ตัวเขาเองก็ออกไปกรีดยางกับคนตายกับคนเจ็บนั่นแหละ
แล้วเจ้าสิบล้อมันเข้ามามันใช้งวงเนี่ยรัดลุงของเขาเลย

ฟาดกับต้นยางพาราแล้วก็เหวี่ยงลงพื้น
ก่อนที่จะเข้าไปเหยียบน้าของเขาจนเสียชีวิต
ตะโกนไล่ช้างก็แล้วแต่มันไม่เป็นผล

เขาก็เลยต้องตัดสินใจวิ่งหนีแล้วแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ให้ส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่อนุรักษ์ป่า
ไปตรวจสอบเดี๋ยวต้องนำกำลังไปเฝ้าระวังนะคะ
เพราะป้องกันเจ้าสิบล้อมันย้อนเข้ามาในพื้นที่
จะไปทำร้ายชาวบ้านซ้ำได้อีกค่ะ